ตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยเขาให้การภาคเศษนะให้การภาคเศษก็มันเป็นเรื่องของที่เราต้องดำเนินการ ตามขั้นตอนทางกฎหมายวิธี
อันนี้เราออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วก็นำผู้ต้องหาส่งไปขออำนาจศาลฝากขัง นะครับ
ก็คงจะดำเนินการแล้วเราก็คัดวันตัวนะฮะเนื่องจากว่ากลัวยุ่งเหยิงพยานตรงนี้ อืมเบื้องต้นนี่มีการคัดค้านไหม ขับคัดค้านแล้วครับเพราะว่าเนื่องจากว่าได้ได้ได้สอบ
สบายใจนะครับ ก็เลยต้องการมาคัดค้านไปแล้วก็อำนาจศาลนะฮะแล้วศาลพิจารณาอีกทีหนึ่ง